ดูเรื่องของดิวลลับรัฐบาลใหม่

เป็นดิวลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกล

คุณผู้ชมฮะพาดหัวไว้เลย

ดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกล

โดยมีเพื่อไทยพักที่ได้คะแนนอันดับสอง

สูตรลับเจรจาตกลงไฟเขียว

ดิวพิเศษแพ็คเกจกลับบ้าน

ที่รออยู่ที่สิงคโปร์

ว่าประชาชนมีสิทธิ์รู้เบื้องหลัง

กรอกใส่หูให้ผู้คนจำได้

ดันไปทำอะไรลับล่อไม่ให้คนเห็น
เจรจาดีลลับตลบหลังประชาชน
ลืมที่หาเสียงไว้กันหรือยังไง

เหม็นเน่าประชาธิปไตยจอมปลอม

แล้วก็เป็นภาพคุณชูวิทย์กำลังชี้นิ้ว

ก็น่าล่ะชี้ใส่พักที่จะไปดิวรับกันนี่แหละนะฮะ

เกจกลับบ้านและระบุชื่อคุณทักษิณครับ

คุณทักษิณได้โพสต์โต้กลับผ่านทางทวิตเตอร์

ใครดิวใครไม่มีใครมาดิวกับผมนะฮะ
คือคุณทักษิณชินวัฒน์ทวิตข้อความช่วงดึกของเมื่อคืนนี้เอง

ผมงงมากครับดิวลลับที่คุณชูวิทย์พูด
ทั้งที่น้องอิ๊งนะฮะก็ยืนยันที่สนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกไง
และผมเองก็ไม่ได้พบตัวแทนพักไหนเลย
แม้กระทั่งโทรศัพท์ก็ไม่มีงงจริงนะครับ

ก่อนหน้านี้เห็นมีภาพถ่ายใครไปสิงคโปร์อะไรยังไงเนี่ย
แต่คุณทักษิณบอกไม่รู้เรื่องไม่ได้ดิว
ไม่ได้โทรไม่ได้พูดคุยกันด้วยซ้ำนะฮะ
แต่คุณชูวิทย์ก็มั่นใจในข้อมูลของตัวเองนะ
คุณชูวิทย์บอกว่ารายงานนี้ยืนยันถึงตัวตนคนเจรจาเลย
แต่ขอปิดแหล่งข่าวคนเจรจานี้ไว้ก่อนนะครับ

ตั้งข้อสังเกตบอกว่าคุณทักษิณอาจจะไม่ได้เจรจาเองหรือเปล่า
แต่อาจเป็นการเจรจาจากผู้แทน
หรือว่าเป็นนอมินีหรือคนในพักหรือเปล่านะครับ

ก็เคยออกมาพูดว่าสมมุติถ้าเพื่อไทยไม่ร่วมตั้งรัฐบาล

ฟังจากคุณชูวิทย์แล้วนะจับโยงไปหมดแล้วนะ
แล้วก็ไปถามทางฝากฝั่งพักที่คุณชูวิทย์เขาบอกนะ

พลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะฮะ
ก็ถามประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์บอกไม่นะ

ส่วนพักพลังประชารัฐก็ไปถามบิ๊กป้อมเหมือนกัน
ป้อมบอกเอาใครพูดก็ไปถามคนนั้นสิ
ก็เป็นเรื่องของการเมืองวุ่นที่ต้องจับตามองกันอยู่นะครับ
ค่ะ ทีนี้ดูทางฝั่งของคุณณัฐวุฒิด้วยไหม ครับ
คุณนัทธวุฒิใส่เกลือเนี่ยคุณผู้ชมฮะผอครอบครัวเพื่อไทย
ก็เพิ่งจะโพสต์เลยครับสิ่งที่คุณนัทธวุฒิโพสต์เนี่ย
หลักก็คือจะเกี่ยวข้องกับ หนังสือที่แฟนคลับ
แฟนคลับเสื้อแดงอะนะ แฟนคลับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเอามายื่นที่ที่ทำการของเพื่อไทยอ่า อ่าฮะ ครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะคุณณัฐวุฒิเขาบอกว่าเขาขอขัดใจกองเชียร์นะ
คือไม่เห็นด้วยกับการที่เพื่อไทยจะถอนตัวพักร่วมรัฐบาล
แล้วก็ยังยันว่าสนับสนุนนะยืนยันว่าสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายก
ไม่มีทางเดินอื่นแล้วคุณณัฐวุฒิก็บอกสองพักเนี่ยต้องเดินไปด้วยกันเท่านั้น
ถ้าปล่อยมือกันเมื่อไหร่เท่ากับปล่อยมือจากประชาชน
คุณณัฐวุฒิยังบอกว่าที่เพื่อไทยแพ้ครั้งนี้เป็นด่านทดสอบสำคัญที่จะต้องผ่าตัดใหญ่ตัวเอง
หรือจะเป็นเพียงเรือร้างอับปางลงกลางคลื่นลมความเปลี่ยนแปลงครับ
แล้วคุณณัฐวุฒิก็ขอให้เพื่อไทยทุกคนเนี่ยแล้วก็แฟนคลับ
รวมพลังลุกขึ้นยืนทำหน้าที่สำคัญที่สุดในวันนี้เพื่อ ปกป้องชัยชนะของประชาชนครับครับ
ค่ะแหมคือช่วงนี้เนี่ยนอกจากมีการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อแล้ว
เราก็ต้องมาดูความเคลื่อนไหวในโซเชียลด้วยนะ
เพราะว่ามีการโพสต์ออกมามันก็เป็นข่าวเป็นคราวเหมือนกัน
อย่างคุณปลอดประสบสุรสวดีค่ะ ออกมาโพสต์ออกมาเตือนดูหน่อยไหมว่าที่ โพสต์ที่เตือนเตือนในเรื่องอะไรบ้าง ใช่โพสต์ เมื่อวานแล้วนี่ถืออะไรอยู่คะในมือ ถือกล้วยกล้วยถ้าเกิดคนที่ตาม ครับ โอ้โฮโอ้ครับ โอ้โฮ ร้อนแรงมากครับ โพสต์นี้ โอ้ เกลือกล้วยเหรอ กล้วย
ข่าวคือจะรู้แหละกล้วยหมายถึงเงินถูกไหม ถูกต้อง แล้วนี่ค่ะ พอมีการกระแสข่าวดิวลับจัดตั้งรัฐบาล คุณปลอดประสบเนี่ยก็โพสต์ กล้วยให้ลิงกิน
บอกว่าผีดิบคืนชีพเพราะกล้วย

ฮะเดี๋ยวเขาเซ็นไปแล้วไม่ใช่เหรอ?

มีอะไรบ้างมีอยู่สี่ข้อคุณผู้ชมค่อยฟังนะคะ
ห้ามลุงโยนผ้าขาวคืออะไรอะห้ามแพ้ อ่าครับ
คือลุงต้องออกไปตรวจราชการตามปกติแต่ห้ามพูดมากและให้หลีกเลี่ยงด้อมส้ม
ใครสัญญาจะแจกกล้วยกับใครไว้ก็อย่าเบี้ยว
ไปสืบหาด้อมส้มและติ่งแดงที่มีใจแปรพัก
อันนี้คือสิ่งที่คุณปลอดประสบโพสต์นะ แล้วก็เตือนด้วย เตือนทั้งก้าวไกล
เตือนทั้งเพื่อไทยบอกว่าอย่าประมาทแล้วก็เตือนด้วยบอกว่าฝั่งเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวก็หมายถึงก้าวไกลนะคะ เจ้าสาวคือเพื่อไทย
ทั้งสองเนี่ยอาจจะไม่ได้รักใคร่กันมาก่อนก็คือเป็นเหมือนกับเพื่อนบ้านกัน
แถวถนนเพชรชบุรีแต่ตอนนี้สถานการณ์มันบังคับไง
ให้ต้องเป็นทองแผ่นเดียวกันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่งแล้วก็อยู่คนละบ้าน
คนละบ้านหมายถึงคนละกระทรวงนะคุณผู้ชมอาทิตย์หนึ่งเจอกันเฉพาะวันอังคารก็พอ
คือวันอังคารมีอะไรประชุมคอรมอเนี่ยเจ้าบ่าวยังซิงอยู่ก็เบาหน่อยละกัน

ส่วนเจ้าสาวเนี่ยก็มายเนื้อหอมเป็นรัฐบาลมาแล้วหลายครั้งก็ขอให้ใจเย็นๆ
เอ็นดูเด็กมาหน่อยละกันคิดซะว่ามันยังไม่เคย
หมายถึงอะไรไม่เคยเป็นรัฐบาล

ทีนี้ค่ะทางคุณปลอบประสบก็เลยโพสต์แบบนี้
ส่วนสองลุงเนี่ยผมก็บอกไปหลายทีแล้วว่าพอเถอะ
อายุอนามก็จะเลขเจ็ดเลขแปดอยู่แล้ว
จะไปแข่งแต่งงานกับเขาทำไมมีแรงเยอะหรือไง

ผมขอยืนยันครั้งที่ห้า

ใช่คือเขาบอกว่าเลขห้าศูนย์หนึ่งเลขที่บ้านผมที่ประตูน้ำนะ
เจ้าสาวผมจะแต่งกับรูปหล่อพิธาน้องเลิฟ

แน่นอนแล้วคนที่อยากได้กล้วยก็ให้มาเอาที่บ้านผม
หากมีบุญวาสนาเนี่ยเอาไปบ่มนะมันอาจจะกลายเป็นทองก็ได้
ภาพถือกล้วยเมื่อกี้ไงยังเขียวอยู่นะเอาไปบ่มอีกนิดนึง
นี่คุณอ่านโพสต์นี้แล้วนี่ต้องใช้แบบสมองคิดมากเลยนะว่า
อันนี้มันหมายถึงอะไรมั้งนะ
คุณผู้ชมที่เราเล่าข่าวการเมืองให้ฟังตอนนี้
อย่าเพิ่งนึกว่ามันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ
การประชุมสภาโน่นกรกฎาคม